คุณผู้ชมคะเสียงเรียกร้องให้คดีข่มขืนต้องประหารชีวิตยังไม่เงียบหายไปไหน
ก็มีข่าวคราวเรื่องของการข่มขืนเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
มีสองเหตุการณ์จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
มีที่บุรีรำกับที่ฉะเชิงเศร้า
ที่บุรีรำเนี่ยเป็นกรณีครูข่มขืนนักเรียนหญิงอยู่ชั้นป หก เองค่ะ
ผู้ปกครองก็ต้องพาบุตรสาวไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูคนที่ก่อเหตุนะคะ
ส่วนที่ฉะเชิงเซาเป็นเหตุการณ์ที่เยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปี รถจักรยานยนต์ เสีย บ่รู้ มัน
ผู้ชายคนหนึ่งทำทีเป็นพลเมืองดีจะ ไปช่วย ซ่อมจะช่วย พาไป ในที่ที่ปลอดภัยสุดท้าย เออแล้ว เราเข้ามามอบตัวเองใช่ไหม ครับมา
ลวงเธอไปข่มขืนค่ะนายไกรสอนศรีสำริทอายุยี่สิบเก้าปี
มอบตัวกับ ตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราเนื่องจากว่ามี เยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปีไปแจ้งความ อืม อืม
ว่าถูกผู้ชายคนนี้พยายามจะข่มขืนที่วัดอุดมมงคลตำบลท่าไข่อำเภอเมือง
ระหว่าง ที่รถ จักรยานยนต์เนี่ยจอดเสีย อยู่ข้าง ทางอ๋อปล่อยเราลงมาหัวกระแทกกับพื้นอุ้มตอนอุ้มอะนะ
นายไกรสอนทำทีเป็นเหมือนพลเมืองดีค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปสอบถามจะไปช่วยเหลือสุดท้ายก็พยายามจะข่มขืนเธอ
ผู้ต้องหาก็คือนายไกรสอนเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กวัด
อยู่ที่วัดที่เกิดเหตุนี่แหละเห็นผู้เสียหายรถเสียจอดอยู่ก็เลยเดินเข้าไป ช่วยเหลือมาครับ ต่อคุณอีกทีมครับ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของตัวเองไปด้วยบอกว่าไปไปซ้อนท้ายไปเดี๋ยวจะช่วย
เดี๋ยวจะพาไปที่ที่ปลอดภัยแล้วหาช่างมาซ่อมสุดท้ายพอผู้เสียหายซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปนะ
ตัวเองก็ขี่ไปถึงกลางทางก็จอดแล้วก็บอกว่าจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยผู้เสียหายไม่ยอม
ตัวเองก็ขี่รถกลับมาส่งที่วัดแล้วก็ตบศีรษะผู้เสียหายไปสองครั้ง
หลังจากนั้นอุ้มผู้เสียหายเข้าไปในป่าผู้เสียหายร้องตะโกนตลอดเวลาค่ะ
ตัวเองก็บอกว่ากลัวคนมาเห็นก็เลยโยนผู้เสียหายลงกับพื้นแล้วก็หลบหนีไป
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกไหมพรมกลับไปซ่อมรถให้ผู้เสียหายด้วยนะ
กลับไปซ่อมรถให้เขาด้วยนะแต่ผู้เสียหายจำได้สิตำรวจก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
ต้องแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์กระทำอนาจารและกักขังหน่วงเหนียวนะคะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชม ผู้ปกครองเด็กหญิงชั้นป หก อายุ สิบสอง ปี
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรละหารทรายว่าลูกสาวถูกครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลโคกว่าน
คมขืนมานานเกือบหนึ่งปีแล้วก็ขู่เด็กว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
เพื่อนของเด็กรู้เรื่องก็เลยไปบอกผู้ปกครองของเด็กคนนี้นะคะ
เบื้องต้นก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลละหารทราย
พบว่าอวัยวะเพศมีร่องรอยฉีกขาด แล้วถ้าหากว่าเด็กให้การยืนยันว่าใคร
เป็นคนทำเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนตามขั้นตอนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ